ทุกผู้ชมครับวันนี้เริ่มงานกันแล้วนะครับ
งานกัญชาที่บุรีรำนะครับงานพันธุ์บุรีรำ
มหากรรมความรู้เกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์ครบวงจร
งานจัดขึ้นสามวันนะครับสิบเก้าเมษาถึงยี่สิบเอ็ดเมษายน
วันนี้วันแรกคนไปกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ซึ่งทางนายธีรวัตรวุฒิคุณผู้ราชการจังหวัดบุรีรำก็ฝากบอกนะครับ
บอกว่างานนี้จังหวัดบุรีรำเป็นผู้จัดงานนะฮะ
ร่วมมือกับองค์กรภาคประชาชนภาคเอกชน
แล้วก็มีนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมยูไนเต็ดเนี่ย
ในพื้นที่ตะบนอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะฮะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้กัญชาเพื่อการแพทย์
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย
มาดูวิธีการวิธีปฏิบัติมาอำนวยความสะดวกอะไรกันพวกนี้ด้วยนะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์
มีการแสดงนิทัศกาลอะไรต่างจะได้เข้าใจกันอย่างถูกต้องนะครับ
ซึ่งงานพันธุ์บุรีรำจัดขึ้นจะได้เป็นการเผยแพร่ความรู้กัญชาเพื่อการแพทย์
ในการรักษาโรคต่างๆตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้อันนี้ท่านผู้ว่าฝากบอกนะฮะ
วันนี้มีคนที่เดินทางมาเยอะเห็นไหมเขาก็มีหมดเลยฮะที่มาแสดงนิทัศกาลกัน
ทั้งต้นกัญชาเมล็ดใบดอกมาจัดนิทัศกาลให้ความรู้กันนะครับ
นายวิทูลตับดีเป็นผู้ที่เดินทางมาร่วมงานบอกว่าตัวเองมีอาการปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับ
ทานอะไรไม่ค่อยได้ทานอาหารไม่ได้ แต่พอได้ใช้น้ำมันกัญชาสกัด
ที่ได้มาจากลุงตู้นายบรรทูล ที่เป็นผู้บุกเบิกการใช้กัญชาทางการแพทย์
อาการก็เริ่มดีขึ้นซึ่งเชื่อว่าการจัดงานแบบนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์
จะได้รู้ว่าอะไรที่ข้อกฎหมายบอกไว้อะไรที่ควรทำอะไรทำได้ทำไม่ได้ยังไง
นายสมบัติมาลาสายก็เดินทางมาจากอุบลรัชธานีบอกว่าต้องการมาดูข้อมูลด้านกฎหมายเกี่ยวกับกัญชา
วิธีการปลูกในการใช้เพื่อรักษาโรคแม้ว่าตัวเองจะไม่เคยใช้กัญชาทางการแพทย์
แต่เห็นว่าสามารถปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจได้ก็เลยเดินทางมาร่วมงานนะครับ
งานก็มีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าสนใจไปหาความรู้ก็ขอเชิญ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่าจะไปร่วมงานด้วยเพราะว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็จะเดินหน้าผลักดันเรื่องของกัญชาเสรี
ตามนโยบายพรรคที่หาเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะไปทุกวันนะฮะ
ก็กลางวันดูนิทัศกาลช่วงค่ำเขาก็มีคอนเสิร์ต สามวันเนี่ยเจ็ดสิบวงอะ โอ้โห คืนนึงนี่กี่วงเนี่ยฮะ ขอเชิญนะฮะ ค่ะ นะคะ